คุณผู้ชมมาดูเรื่องอลหมานรับวันออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
มีคุณลุงท่านหนึ่งอายุหกสิบสามปีคุณลุงท่านนี้ยึดอาชีพขายลอตเตอรี่มานานแล้วแหละ
อยู่ที่ศรีราชาชนบุรีเอ้าไปไหนแล้วนั่นไปโรงพักทำไม
คุณลุงวิเชียนอินทิจักรนะคะคุณลุงบอกว่าไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้
ต้องนำเอกสารหลักฐานต่างๆโดยเฉพาะหลักฐานการส่งพัสดุไปแจ้งความที่โรงพักสภ.ศรีราชาเพราะอะไร
คุณลุงเล่าให้เราฟังบอกว่าตั้งแต่โควิด สิบเก้า มันระบาดเนี่ยแน่นอนว่า ขายลอตเตอรี่ไม่ได้นะคะ
ทีนี้ทำยังไงก็เลยหันมาขายออนไลน์ก่อนหน้านี้ก็ส่งลอตเตอรี่ให้กับ
ผู้ที่ซื้อเนี่ยผ่านทางพัสดุบริษัทขนส่งเอกชน
ทำแบบนี้มาตลอดหลายต่อหลายครั้งแล้ว
ไม่เคยมีปัญหาแต่ครั้งนี้มีปัญหาถึงขั้นต้องขึ้นโรงพัก
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นลุงเล่าให้ฟังต่อ
ลุงวิเชียนเล่าว่ามีลูกค้าสั่งซื้อลอตเตอรี่สองชุดชุดใหญ่เลยนะ
ละห้าใบหมายเลขแรกก็คือสามเจ็ดห้าศูนย์แปดเจ็ด
ส่วนหมายเลขที่สองนั่นแหละค่ะเจ็ดห้าแปดห้าสี่เจ็ด
เอาลอตเตอรี่ทั้งสองชุดใส่กล่องพัสดุ
ไปส่งที่บริษัทขนส่งเอกชนที่อำเภอศรีราชาชนบุรี
ตั้งแต่ยี่สิบสามพฤษภาคุณวันนี้วันที่เท่าไหร่อะ
วันนี้วันที่หนึ่งแล้วฮะ เออ ผ่านมาเจ็ดวัน
ลูกค้ายังไม่ได้รับ แล้วมันจะออกวันนี้แล้วอะ
ก็ใช่ไงนี่ไงลุงก็เลยบอกว่าลุงกลัว
ก็เลยมีการถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะคะเพื่อส่งให้ลูกค้าเนี่ย
ดูนะว่าเนี่ยส่งไปแล้วนะหมายเลขพัสดุต่าง
ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วลูกค้าบอกว่ายังไม่ได้เลยนะคะ
ตัดสินใจค่ะคุณลุงกังวลแล้วแหละตอนนี้
เพราะกลัวว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ย
ลอตเตอรี่สองชุดใหญ่ที่ลูกค้าสั่งไปเผอิญว่าไปถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็เลยต้องไปที่โรงพัก
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนว่าผมส่งแล้วนะครับ

แต่คนนี้ก็เพิ่งครั้งแรก แต่คนอื่นบ่อยไม่มีปัญหาอย่างนี้
ถูกตลอดก็ส่งถึงตลอดไม่เกินสองวัน
แต่คนนี้คนนี้คนนี้นี่ถือว่านานมาก อ่าคนนี้ถือว่าโอ้โห
ผิดปกติมากเลยฮะนานมากเลยฮะนานมากถึงมากเลยล่ะ
คือถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาลูกค้าเราก็ไม่ได้อย่างนี้
นี่แหละสำคัญตรงตรงนี้สำคัญที่ว่าตรงไอ้
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาสองตัวสามตัวก็เป็นเงินฮะ
เขาก็อยากได้ ใช่คุณลุงวิเชียนทำถูกแล้ว
นะคะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
นี่เราแสดงความบริสุทธิ์ใจก่อนที่ผลรางวัลสลากจะออกนะคะ
ทีนี้คุณลุงวิเชียนเนี่ยถามไปที่ บริษัทขนส่งพัสดุเนี่ย
เอ๊ะมันติดอะไรหรือเปล่าทางบริษัทบอกว่าตอนนี้
พัสดุอยู่ระหว่างการนำส่งส่งไปที่ไหนอะ อืม เออที่ไหน
ปลายทางไม่ได้บอกด้วยคุณแต่เจ็ดวันแล้วนะ เจ็ดวันแล้ว